ข่าวแรกวันนี้ไปดูคดีหมิ่นประมาทกันหน่อย แต่เป็นเรื่องระหว่างคนดัง ค่ะ
นะครับคุณประจักษ์ชัยไหทองคำในห้างค่ายเพลงชื่อดัง ต้องรับโทษจำคุกในคดีหมิ่นประมาทครูไพบูลย์สามีของคุณกระต่ายพันนิพานะครับ
มีรายงานจากจังหวัดเลยนะครับคุณผู้ชมว่าศาลได้อ่านคำพิพากษาที่นายไพบูลย์แสงดวงเดือนนักแต่งเพลงแล้วก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงชื่อ จวดจ๊าดสตูดิโอนะครับ
เป็นโจทยื่นฟ้องนายประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าของค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดในคดีหมิ่นประมาทครับ
แล้วก็เรียกค่าเสียหายเป็นเงินถึง ยี่สิบ ล้านบาทครับ เบื้องต้นศาลพิพากษาจำคุกนายประจักษ์ชัยเป็นเวลา สี่ ปี สิบหก เดือน
โดยไม่รอลงอาญานะครับ แล้วก็ให้จ่ายค่าเสียหายจำนวนหนึ่งล้านบาท
หลังฟังคำพิพากษานายประจักษ์ชัยนะครับยื่นคำร้องขอประกันตัวเพื่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์
ฟ้องนายประจักรชัยนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวช่วยเหลือ
เอมิรา อดีตภรรยาของครูภัยบูล แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กรณีที่เกิดขึ้นครับ
โดยระบุบอกว่าการวิพากษ์ดังกล่าวนะครับ
พาดพิงตัวครูภัยบูลจนเกิดกระแสกระทบจิตใจและคนใกล้ชิด
จึงต้องใช้สิทธิปกป้องตัวเองและครอบครัวครับ
อย่างไรก็ตามนายประจักษ์ชัยโพสต์เฟซบุ๊กแบบนี้คุณผู้ชมเป็นรูปล่าสุดเลยนะ
ระบุว่า สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารฮะ
แฟนคลับก็ตีความกันเลยครับคุณผู้ชมคุณวราพร
นี่แสดงว่า ในห้างประจักษ์ชัยเนี่ย คงจะเดินหน้าต่อสู้คดีจนถึงที่สุดแน่นอนครับ
ก็ติดตามกันต่อนะคะสำหรับเรื่องนี้ ค่ะ ยกแรก ยกแรกครับ